คุณผู้ชมค่ะกลับมาช่วงนี้เรามาทำให้หัวใจพองโตกันดีกว่ากับข่าวนี้ค่ะ
แบมแบมก็อตเซเว่นคุณผู้ชมค่ะ

กลับประเทศไทยทีสว่างวาบเลย

ร่าของคนเป็นซุปตาจริงนะคะคุณผู้ชม
ไม่เจอเหล่าอากาเซนานนานแบบนี้ก็ต้องกลับมาให้ได้ถามถ่ายกันหน่อยนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวมาร่วมงานอีเวนต์เครื่องสำอางแบรนด์ดัง
ก็เลยเปิดโอกาสให้สื่อมวลชนได้สัมภาษณ์กันแบบใกล้ชิด
ซึ่งแบมแบมเนี่ยมาพูดคุยให้หายคิดถึงนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผลงานที่ตอนนี้เนี่ยออกสื่อเกาหลีมากขึ้นแล้ว
รวมถึงงานแสดงคือหลายคนลุ้นไง
ว่าแบมแบมเนี่ยเขาจะมีงานแสดงให้ได้ติดตามหรือเปล่า
เจ้าตัวก็บอกว่าขอเบรกไว้ก่อน
เพราะคิดว่าทักษะทางการแสดงเนี่ยยังไม่ดีพอ
โฟกัสที่งานเพลงจะดีกว่าค่ะ
คือรายการนี้จะเป็นการเชิญคนดังมาพูดคุยอย่างเป็นกันเอง

พร้อมกับปิดท้ายคำถามที่อดแซวไม่ได้เลยก็คือ
แบมแบมเป็นคนรักความสะอาดขั้นสุด
เขาก็เลยถือโอกาสนี้เชิญชวนแฟน
ให้เข้ากวนคนรักความสะอาดด้วยกันไปเลยจ้า ทำความสะอาดบ้านทุกวันนะครับผมวันละประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับไม่ว่าจะเสร็จงานดึกก็ทำครับผมแล้วผมเคยอยู่ห้องพักของ ก็อตเซเว่น ตอนเดบิวต์แรกๆครับผม เหมือนแม่บ้านเขามาทำแล้วมัน ไม่ได้ดังใจผมครับ ก็เลยเลือกที่จะทำเองทำความสะอาดบ้านเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสบายใจขึ้น
กลายเป็นงานอดิเรกครับผม ก็เลยทำมาเรื่อยๆครับ ใครที่เอ่อแบบกลับบ้านแล้วรู้สึกแบบว่าแบบ เออวันนี้มันเป็นวันที่ดีไหม

ก็ลองล้างจานดูนะครับผม
จะสบายใจ น่ารักเพียงใดกิจกรรมยามว่างคือการล้างจาน ตอบโจทย์ผู้หญิงทุกคน อ๋อดิฉันดิฉันเป็นได้แม่บ้านส
ลานพักพารากอนท่ามกลางแฟนคลับนับพันที่มารอส่งเสียงเชียร์

อกจากจะพูดคุยทักทายแล้วนะคะ
ยังบอกถึงความน่ารักที่กลับไทยในครั้งนี้ว่า

แล้วก็ได้ไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่

ที่สำคัญคือไปตามล่าหาของอร่อย

หมูกรอบเจ้าเด็ดส้มตำและตำป่าจ้ะ

ใช่ค่ะและในช่วงท้ายแบมแบมก็ตอบแทนเหล่าอากาเซที่มารอคอย
ด้วยโชว์สุดพิเศษให้ชมกันแบบจุใจด้วย

หมูกรอบพริกเกลือน่ากินมากแบมแบมโอ้สุดยอดไปเลยนะคะ